เป็นคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งสวมใส่ชุดข้าราชการ
ชุดสีกากีทั้งตัวเลยเนี่ยนะคะ

ซึ่งกู้ภัยตอนนั้นเขาปฏิบัติหน้าที่
ช่วยเคลียร์อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่เกิดขึ้นนะคะ

เพราะว่าผู้ชายคนนี้ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคาย
แล้วก็อ้างตำแหน่งด้วยว่าเป็นประหลัด
อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะไรต่างนานา

พลิกแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นภาพของวันนี้นะคะ
ก็คือเขามีการขอโทษขอโพยเนี่ย
เข้าไปขอโทษนะคะสำหรับกู้ภัย
และมีภาพสำคัญด้วยนอกจากจับมือกอดแล้ว

แทนคำขอโทษ อย่างสุดซึ้งจากขั้วของหัวใจนะคะ ค่ะ
นี่เป็นภาพล่าสุดซึ่งเกิดขึ้นจากการขอโทษเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ขุนคล่องหมองใจกันแต่ว่าวันนี้ขอโทษขอโพยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เมตตาธรรมสถานเนี่ยนะคะถูกชายที่แต่งชุดข้าราชการ
มาด่าทอมาว่าหลังจากที่เขาปฏิบัติหน้าที่
ช่วยเหลืออุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกัน
สิ่งที่เขาด่าไปเมื่อวานนี้ที่ปรากฏในคลิปก็เป็นทำน้องว่า
ทำงานยังไงให้การจราจรติดขัด
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ต่อมาพบว่าผู้ชายคนนี้ ไม่ได้เป็นข้าราชการระดับประหลัด
อย่างที่กล่าวอ้างตอนที่พูดกับกู้ภัยในคลิปนี้นะคะ
ต้นสังกัดคือสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชศรีมา
ต้องออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ส่วนผู้ชายในคลิปที่สวมชุดข้าราชการ
นายนันทพบฉายดีโหลกข้าราชการตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป
ชำนาญการสังกัดสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
เข้ามาขอคำมาประธานมูลนิธิหลักเสียงเสี่ยงตึ้ง
สว่างเมตตาธรรมพร้อมกับกล่าวยอมรับผิดและขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปเมื่อวานนี้
หลังจากนั้นไปสวมกอดคนที่ตัวเองด่าไปเมื่อวานนี้นะคะ
ชื่อว่านายพุทธินันจันรัฐวิราชเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
ขอโทษที่ได้ทำล่วงเกินและทุกอย่างก็จบลงด้วยความชื่นมื้นแบบนี้

นายนันทพบผู้ชายที่ปรากฏในคลิปที่สวมชุดข้าราชการเนี่ย
ถามว่าทำไปทำไม เขายอมรับวันเกิดเหตุอารมณ์ร้อน เนื่องจากเครียดสะส อา ว่าอ้อ
มีปัญหาชีวิตส่วนตัว ที่เห็นเนี่ยกลับจากการไปเซ็นเอกสาร
อย่าขาดกับภรรยา
อันนี้เป็นความเครียดที่เกิดขึ้นนะ
ไม่พอค่ะประกอบกับลูกชายลาออกจากข้าราชการตำรวจ
คือประเด็นประดังอะค่ะเขาบอกแบบนี้
ทั้ง ใช่ เครียดสะสมทุกอย่างเลย ชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัว
นี่แหละค่ะพอไปเจออุบัติเหตุที่ทำให้มีรถติด
ก็เลยเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวระบายออกมาในช่วงเวลานั้น
กลายเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม
มีคำถามว่าเมามาหรือเปล่า
จ้าตัวตอบแบบนี้นะคะไม่ได้ดื่ม
และไม่ได้อ้างตัวเป็นประหลัดอบจ.

และถามว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไง
บอกหลังจากนี้จะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกนะคะ
ฟังเสียงผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
ไม่อยากพูดไม่อยากพูดกล่าวถึงเขาว่าเป็นอดีตภรรยาท่าน
คือเราไปเซ็น ว่า
ยินยอมว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกัน

ไม่เกินห้านาทีครับท่านประธานครับ

ด้วยใจ กายวาจาใจว่า

ผมเป็นคนชอบช่วยเหลือคน ผมอาจจะมาสมัครที่นี่ก็ได้
มาเป็น ท่านประธานจะรับไหมครับ ยินดีต้อนรับครับ
ยินดี
ด้านฝากฝั่งของคณะกรรมการกู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยเนี่ยเขาว่ายังไงบ้าง
หลังจากที่ได้รับคำขอโทษพวงมาลัย

หลังจากนั้นก็ไปจูจุ๊บเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ตัวเองด่าไปเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ประธานมูลนิธิเขาบอกขอโทษก็รับคำขอโทษนะ
ไม่ติดใจเอาเรื่องใดขอให้มันเป็นบทเรียนละกัน
และอยากให้เห็นใจการทำงานของอาสาสมัครกู้ภัยที่เป็นงานช่วยเหลือสังคม
กู้ภัยเองทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว
แม้ว่าช่วงแรกอาจจะคลุกคลักอาจจะทำให้การจราจรติดนิดนึง
แต่ก็พยายามเคลียร์ทุกอย่างเพื่อประชาชนทำงานเพื่อประชาชนจริงค่ะ
ก็คือเขาก็ทำหน้าที่ของเขานั่นแหละใช่ไหมคะ
ก็ต้องเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความเครียดเกิดขึ้นได้
แต่ต้องหาวิธีระบายความเครียดที่ไม่กระทบคนอื่นเขาดีกว่า